ใช่ค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะ
มาดูคุณน้าสายเปย์ช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ
พี่อ้ำพี่เมย์เขาเป็นเพื่อนซีที่สนิทกันมากมากนะคะแล้วก็ความรักของพี่อ้ำที่รักพี่เมย์เนี่ยก็ส่งต่อไปถึงน้องมายูลูกสาวสุดที่รักคนนี้ด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยน้าอ้ำก็ใจปั้มสุดเลยอย่างที่บอกไป
จัดอังเปล่าฝากไปถึงหลานรักค่ะ
ซึ่งพี่เมย์เนี่ยเป็นคนโพสต์ภาพนี้เอาไว้คุณผู้ชมดูสิโอ้โห
ปึกประมาณนี้กะดูจากสายตาแบงค์พันธุ์ปึกใหญ่
ทะลุหลักหมื่นแน่นอนคุณผู้ชม

ก็เชื่อว่าใครที่เห็นอังเปล่าก้อนนี้ที่มอบให้น้องมายู
ก็อยากจะสมัครเป็นหลานพี่อ้ำกันเพียบเหมือนกันนะ

ใจดีไงคุณน้าใจดีคุณน้าสวยนะ
ก็ต้องขอยกตำแหน่งคุณน้าสายเปย์ให้พี่อ้ำไปเลยนะจ๊ะ
แต่ก็เชื่อว่าอังเปล่าที่พี่อ้ำจะได้จากไฮโซโพกเนี่ย

อันนี้คือปีที่แล้ว อันนี้หนา

รอดูปีนี้ว่าจะหนาวเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ
อ้ำก็อ้ำเถอะเดี๋ยวรอดูปีนี้แจ๊กกะลีนเนี่ยเดี๋ยวรอดู

ก็โต้งนี่แหละ

ไปดูแฟชั่นแม่ลูกกันหน่อยดีกว่านะคะ
วานนี้สไลด์ไอจีขึ้นมาน่ารักทีเดียวนี่คุณผู้ชมภาพนี้เลย
คุณต้นหอมค่ะแล้วก็น้องปกป้องนั่นเอง
เป็นยังไงนี่ฉันชอบชอบสีตามาก
ทั้งสีตาสีปากสุดยอดเลยจ้า
แต่งเต็มชุดจีนแบบนี้ทั้งแม่และลูกนะคะ
สีแดงเด่นโอ้โหคุณยังบอกยืนยันคำเดิมอยู่อนุสวรี
แฟชั่นรับตุดจีนเซตนี้ต้องยกคะแนนให้นะจ๊ะ
สิบไม่หักเลยแม้แต่คะแนนเดียวค่ะ
นอกจากชุดจะฟาดแล้วนะคะสีตาสีปากคุณดูค่ะ
ตามีอยู่แค่สองคู่นะแต่แบบหลายสีมากเลยนะ
ตามีคู่เดียว เออใช่ตามีคู่เดียว สองข้าง
ขอบคุณมากเชอรี่คุณผู้ชม

แบบซอฟต์เบานิดนึงเป็นเสื้อขาวกับกางเกงแดงนะคะ
พอหอมปากหอมคอแบบไม่หลุดธีม
แต่ขอโฟกัสคุณพ่อหน่อยละกัน